อัตลักษณ์ที่สะท้อนถึงวิถีชีวิตและภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมของคนในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมาหรือคนโคราช
นั่นคือการแสดงเพลงโคราชที่เป็นมรดกตกทอดสืบต่อกันมา
โดยการแสดงเพลงโคราชมีความโดดเด่นในเรื่องการใช้ภาษาไทยพื้นถิ่นโคราชที่เรียกว่าสำเนียงเหน่อโคราช ในนามีเขาไพรฟ้านา
ซึ่งสมัยก่อนจะมีการถ่ายทอดวิธีการแสดงการร้องเพลงโคราชให้กันเฉพาะกับคนในครอบครัว
แต่บางครั้งก็มีลูกศิษย์มาขอฝากตัวกับครูเพลงเพื่อเรียนรู้วิธีการร้องเพลงโคราช
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน